ถ้าเราไปหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่มาแล้ว
มาตรการที่รัฐเขากำหนดไว้
เพื่อป้องกันการระบาดเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยนะครับ
เพราะว่าคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกถึงเรื่องของสถานการณ์
บอกว่าภายในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์
หรือว่าหลังเทศกาลปีใหม่เป็นต้นไป

ซึ่งการป้องกันตัวเองตามมาตรการสาธารณสุข
สวมหน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือบ่อย

หลายคนกลัวมากช่วงปีใหม่
ว่าจะเป็นช่วงของการแพร่เชื้อหรือเปล่า
ก็คุณถ้าเกิดว่าย้อนไปตอนเมษา

หลังจากนั้นกลับมาเดลต้าในบ้านเราพลึบพลับเลย
ใช่คือช่วงเทศกาลเป็นช่วงที่แบบต้องจับตามองจริงนะครับ
แล้วก็ทางด้านของสำนักนายกรัฐมนตรีทำหนังสือด่วนที่สุด
แจ้งแนวทางปฏิบัติของส่วนราชการและหน่วยงานรัฐหลังเทศกาลปีใหม่นะฮะ
ขอให้ยกระดับมาตรการป้องกันและควบคุมโรค
โดยระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบสี่มกราคมหกห้า
เหมือนคุณไปไหนมากับภูมิลำเนาไปเที่ยวไหน
แต่จะต้องไม่กระทบกับการบริการประชาชนนะฮะ
ถ้าเป็นงานบริการก็ต้องพิจารณาว่ากันไป
ขณะเดียวกันให้หลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก
เช่นประชุมสัมมนาฝึกอบรมจัดสอบ
ถ้าจำเป็นให้จัดแบบออนไลน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ
ทางด้านของประหลัดกระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกันนะครับ
ทำหนังสือด่วนแจ้งโทรสารถึงประหลัดกอทม.

ให้การเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน

โดยจะต้องกำกับการปฏิบัติมาตรการในระดับพื้นที่อย่างใกล้ชิด

หรือสารที่ชุมนุมชนต่างโดยไม่มีเหตุจำเป็นนะครับ

มันจะเป็นการป้องกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
เพราะตอนนี้มีเหมือนร้านอาหารบางร้านหรือว่ากึ่งผับอะไรอย่างนี้
ที่โอ้โหจัดโต๊ะเบียดเสียดกันแน่นเสริมโต๊ะกันอีก
นั่นแหละฮะทำให้เกิดการประบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนด้วยนะครับ
และขอให้มีการติดตามดูแลการจัดงานในทุกพื้นที่ของแต่ละจังหวัดด้วย
หากพบการฝ่าฝืนทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
ต้องมีคำสั่งยุติการจัดงานทันทีนะครับ
ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมรับมือการแพร่ระบาด

โดยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ให้ทุกหน่วยงานของกระทรวงติดตามการแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิด
และกระตุ้นให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุด
เพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคด้วยนะครับ
ตัวเลขเมื่อวานนี้ที่ออกมาก็ตกใจอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เก้าร้อยสามสิบสี่ ราย
พบว่าเป็นกลุ่มผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
และมีการติดเชื้อในประเทศสามร้อยห้าสิบเจ็ดราย
ตัวเลขการติดเชื้อในประเทศมันทยอยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ใช่ จะแซงตัวเลขของผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้ว
เพราะอะไรหลังจากที่เรามีมาตรการเรื่องเกี่ยวกับ

ล็อตเก่าที่ค้างท่ออยู่ก็เกือบจะหมดแล้ว
ดังนั้นตอนนี้ต้องจับตามองการระบาดภายในประเทศของสายพันธุมิครอน
เพราะว่ากระจายอยู่ใน สามสิบสี่ จังหวัดแล้ว

เพราะว่านายกก็บอกนะว่าคลัสเตอร์ที่มีการติดโควิดสิบเก้า
มันก็มาจากปัจจัยที่บางทีไปทานอาหารในห้องแอร์

มีการตรวจเชื้อโควิดแล้วปรากฏว่ามันมีอยู่ในเครื่องปรับอากาศ

ใช่ค่ะ ไปเจอเชื้ออยู่ที่เครื่องปรับอากาศ

ก็ควรจะใช้เวลาในการกินอาหารให้น้อยที่สุด
เพราะว่าเวลาที่เราทานอาหารดื่มเครื่องดื่ม

จุดตรงนี้มันเป็นความเสี่ยง
แล้วระหว่างที่เราอาจจะไม่ได้รับประทานอาหาร
อย่างเช่นสมมุติเราไปถึงแล้วเราสั่งอาหารอยู่เนี่ย

จะได้ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการระบาดทั่วโลกสายพันธุมิครอนก็น่ากลัวอยู่นะ

ต่อวันนะฝรั่งเศสสองแสนกว่าคน

อิตาลีแสนสองต่อวันนะ